ซึ่งคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ

ผู้ก่อเหตุรุนแรงใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้
ที่ไปบุกโรงพยาบาลเจาะไอร้อง
แล้วก็สร้างความหวาดกลัวให้กับบุคลากรทางการแพทย์

โดยถือว่าเป็นการละเมิดกติกาสากล

ทุกฝ่ายยังคงต้องเคารพเครื่องหมายกาชาตินะครับ
โดยคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
แถลงการประนามเหตุบุกรุกเข้าไป
ภายในโรงพยาบาลเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาส
และคุกคามบุคลากรทางการแพทย์และผู้ป่วย
ถือเป็นการละเมิดหลักมนุษยธรรม

ทำให้บุคลากรทางการแพทย์ผู้รักษาพยาบาล

เกิดการหยุดชะงักในการให้บริการทางการแพทย์

สร้างความหวาดกลัวและรู้สึกไม่ปลอดภัย
การปฏิบัติหน้าที่ จึงขอให้ผู้ที่ก่อเหตุรุนแรงยุติการกระทำที่ไร้มนุษยธรรมผิดกฎหมาย พร้อมวิงวอนขอให้ประชาชนและเจ้าหน้าที่ของรัฐช่วยกันป้องกัน ยับยั้งไม่ให้เกิดการกระทำที่ละเมิดต่อการรักษาพยาบาล รัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

มาลงโทษตามกระบวนการยุติธรรมต่อไป
ขณะที่พลตรีสันเสริญแก้วกำหนดกำเนิด

นายกรัฐมนตรีได้สั่งการด่วนให้เจ้าหน้าที่
เพิ่มมาตรการเฝ้าระวังความปลอดภัย
ให้กับประชาชนตรวจเข้มพื้นที่เสี่ยง
รวมทั้งได้กำชับให้ติดตามจับกลุ่มตัว

และต้องขจัดความเลวร้ายต่างให้ได้

ในขณะที่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมระบุ

เพราะเชื่อว่ากองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร
หรือกอรมนสามารถที่จะดูแลสถานการณ์ได้ครับ